โดยเฉพาะในต่างประเทศวัยรุ่นเขากำลังนิยมกัน

เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะกรมการแพทย์ออกมาเตือนว่า
อย่าไปเล่นเลยนะคะสำหรับทริปปิ้งจัมป์ชาเลนส์
ขอตั้งชื่อไทยว่ากระโดดเตะตัดขาเพื่อน
เนี่ยนะคะเนี่ยลักษณะการเล่นมันเป็นแบบนี้คือกระโดดก่อนแล้วก็หลอก
หลอกให้เพื่อนตรงกลางกระโดดแล้วก็เตะตัดขาให้เพื่อนล้มแบบนี้
แล้วพื้นมัน แข็ง อะ ก็ล้มทั้ง ยืน ใช่

และบางคนอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ
เกมนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันเกิดขึ้นในบราซิลนะคะ
แล้วก็แชร์ลงในโลกโซเชียลมีเดียกลายเป็นไวรัล
แล้วก็เกิดการระบาดไปทั่วโลกตอนนี้เริ่มมีเด็กไทยเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยนะคะ
นายแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพทย์เตือนว่า
เล่นแบบนี้มันอันตรายคนที่ถูกเตะตัดขาให้ล้มเนี่ย
อาจจะเป็นอมภาษณ์หมดสติหรือเสียชีวิตได้
เพราะการล้มอย่างแรงแบบนี้มีโอกาสที่ศีรษะมันจะไปกระแทกพื้น
ทำให้กระโหลกแตกเลือดออกในสมอง
ประสาทสมองถูกทำลายหมดสติบางราย
กระดูกคอเคลื่อนได้เลยค่ะกระดูกต้นแขนหรือหัวไหล่
หักหรือหลุดก็ยังได้เลย
ฝากให้ผู้ปกครองเห็นแล้วเห็นคลิปแบบนี้แล้ว

เพราะถ้าเพื่อนชวนเลื่อนเล่นก็อย่าไปเล่น

แต่การแชร์นี่แหละมันจะทำให้คนอื่นอยากเล่นด้วย

อันตรายครับอัมพาตได้นะครับ
ถ้าเกิดหลังกับศีรษะกระแทกพื้น

และเป็นวัยรุ่นอยู่อนาคตดับเลยค่ะ